แล้ววันนี้ค่ะเราจะไปตระเวนดูนะคะความเคลื่อนไหว
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงช่วงเย็นเกิดอะไรขึ้นนะคะ
จุดใหญ่อีกจุดหนึ่งก็คือที่สถานีกลางบางซื่อ
เลยนะคะวันนี้มีผู้มาลงทะเบียนที่นี่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน
คนด้วยกันนะคะเราไปติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องนี้จาก
คุณทัศนัยโคตรทองค่ะ เชิญค่ะ เชิญครับ
ครับคุณนัทพงศ์คุณวราพรคุณผู้ชมครับพอตกเย็นมาแบบนี้แล้วนะครับ
ประชาชนที่เดินทางมาฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อแห่งนี้
เยอะขึ้นแล้วก็คึกคักมากขึ้นทีเดียวครับคุณผู้ชมจะเห็นได้จากบรรยากาศด้านหลังของผม
อันนี้คือจุดพักคอยหลังจากฉีดวัคซีนแล้วทุกคนต้องพักคอย
นั่งสังเกตอาการสามสิบนาทีครับเนี่ยฮะนั่งเต็มทุกเก้าอี้แล้วก็สุดไปถึงสุดของอาคารที่นี่เลย
ฝั่งตรงข้ามผมก็มีฝั่งด้านขวาของผมก็มีอีกเยอะแยะมากมายทีเดียวครับ
ซึ่งการฉีดวัคซีนตลอดทั้งวันนี้ไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรในขั้นตอนในการให้บริการกับประชาชน
แต่ประชาชนที่มาฉีดวัคซีนวันนี้มีคำถามเหมือนกันครับว่าพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่อายุไม่เยอะ
พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศกันหน่อยนะฮะตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ประชาชนทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องครับโดยพื้นที่ของสถานีกลางบางซื่อเป็นการดูแลของกระทรวงคมนาคม
กระทรวงสาธารณสุขร่วมกันครับและหน่วยงานที่รับผิดชอบต่างต่างเอง
บอกว่าขอความร่วมมือครับประชาชนที่ลงทะเบียนในการฉีด
เอาไว้ให้มาตามวันและเวลาของตัวเองที่มีการนัดหมาย
เอาไว้ครับเพื่อลดปัญหาความแออัดและความเสี่ยง
ของการแพร่เชื้อด้วย แล้วก็ขอความร่วมมือว่าให้มาตรงตามเวลา
อย่ามาเกินเวลานัดหมายก่อนหรือว่าหลังสามสิบนาที
นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมอาจจะถูกตัดสิทธิ์ในการฉีดวัคซีน
และต้องทำการลงทะเบียนใหม่ก็ได้ครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
มันมีปัญหาแบบนี้คุณผู้ชมครับมีคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีน
หรือว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนพาคนติดตามเข้ามาที่นี่เป็นจำนวนมาก
บางคนก็มาเดินถ่ายภาพหรือว่าไปดูบรรยากาศแต่ว่ากลับกลายเป็นการไปขัดขวาง
ปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์จึงขอความร่วมมือให้คนที่มาที่นี่
เป็นคนที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนเท่านั้นนอกเหนือจากบุคคลที่ต้องการความ
ช่วยเหลือเป็นพิเศษเช่นผู้พิการหรือผู้สูงอายุ
ให้สามารถนำผู้ติดตามมาได้นะครับซึ่งตลอดทั้งวันนี้ผู้ลงทะเบียนที่คาดว่าจะ
ทำการลงทะเบียนและฉีดวัคซีนทั้งหมดนั้นทั้งหมดเนี่ยจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนครับ
ที่มีการลงทะเบียนมาล่วงหน้าในวันนี้ครับและทุกคนจะได้รับวัคซีนของ
แอสตราเซเนกาทุกคนด้วยนะครับแม้ว่าเป้าหมายของการฉีดวัคซีนวันนี้จะอยู่ที่
ประมาณหนึ่งหมื่นคนก็ตามแต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่ามีการสำรองวัคซีน
เอาไว้อย่างเพียงพอครบทั้งหนึ่งหมื่นห้าพันคนอย่างแน่นอนครับตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
ยังมีปัญหาอยู่บ้างครับเนื่องจากว่ามีคนต้องการฉีดวัคซีนของแอสต้าเซเนก้า
เขามีโรคประจำตัวอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแต่ไม่สามารถจะลงทะเบียนผ่านช่องทางหมอพร้อม
หรือช่องทางใดได้วันนี้ก็เดินทางมากับสามีอย่างคุณป้าคนนี้ครับ
สามีได้คิวการฉีดวัคซีนเพราะว่าเป็นข้าราชการกลุ่มที่ได้คิวในการฉีดวัคซีนในวันนี้
แต่ตัวเองกลับไม่ได้คิวแล้วก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้
ต้องการเดินทางมาสอบถามแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลในอาคารได้
สุดท้ายก็ต้องไปนั่งรอด้านนอกอาคารแทนไปฟังเสียงของคุณป้าคนนี้กันครับ
ลงทะเบียนช่องทางไหนบ้างแล้วได้คิวฉีดวัคซีนเมื่อไหร่
หมอพร้อมจ้ะ แล้วทีนี้ก็เขาก็เหมือนรู้สึกว่าจะล้มเลิกไปแล้ว
ลงหาคิววันก็ไม่ได้โรงพยาบาลพระนั่งเก้าก็ไม่ได้สวงอกก็ไม่ได้
ไม่มีวันพร้อมเลยยันปีหน้าเลยทางต่างว่า น่าจะฉีด
น่าจะไม่มีผลข้างเคียงเพราะว่ามีผลข้างเคียงมาหนึ่งในล้านใช่ไหม
เราก็เออสร้างความเชื่อมั่นให้เราหน่อยก็ยังมีครีมเราก็พร้อมจะฉีดอะเนาะ
จ้าแต่นี่ไม่มีช่องทางไหนมันก็ไม่มีเลยอะ นอกจากเรื่องของคนที่อยากฉีดแล้ว
ไม่ได้ฉีดในวันนี้แล้วอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสงสัยนะครับว่า
ประชาชนที่มาฉีดในวันนี้ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มบุคคลทำงานทั่วไป
อายุไม่ได้เกินหกสิบปีแล้วก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวในกลุ่มเสี่ยง
ได้คิวในการมาฉีดวัคซีนในวันนี้ซึ่งทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนของ
สต้าเซเนก้าทุกคนเลยนะครับทำให้หลายคนก็เริ่มสับสนในข้อมูล
แต่ก็ดีใจที่ได้ฉีดวัคซีนพร้อมกันในวันนี้ครับ
ฉีดวัคซีนของอะไร แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ในกลุ่มของคนที่ต้องได้แอสตราเซเนกาไหมหรือว่ายังไงนะ แอสตราเซเนกาค่ะ
ไม่ค่ะไม่ได้อยู่ในกลุ่มค่ะอายุไม่ถึงหกสิบแล้วก็ไม่ได้มีโรคประจำตัว
ไม่ได้มีโรคประจำตัวค่ะ แล้ววันนี้ได้ฉีดแอสตราเซเนกาเข้าไปรู้สึกรู้สึกงงกับข้อมูลตรงนี้ไหม
ก็งงเหมือนกันค่ะมาถึงแล้วพยาบาลบอกว่าได้แอสต้าซีเนก้าก็ยังงงว่าทำไมเราได้
คนผู้สูงอายุที่เป็นญาติพี่น้องแล้วเขาได้แอสต้าเหมือนเราไม่ได้ค่ะเขาโดนเลื่อนหมดเลยค่ะ
โดนเลื่อนไม่มีกำหนดด้วยค่ะก็ยังเสียดายว่าเขาไม่ได้
ทั้งทั้งที่เขาเสี่ยงกว่าเราอีกอะค่ะ คุณผู้ชมครับจุดนี้เป็นจุดสังเกตอาการของคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว
ตั้งแต่เช้ามาจนถึงวันนี้ผมเดินสำรวจแล้วก็สอบถามข้อมูลตลอดทั้งวันที่ผ่านมายังไม่พบว่ามีใครที่ฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาไปแล้ว
แล้วก็มีอาการแพ้รุนแรงหนักถึงขั้นกับต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลมีเพียงอาการเล็กน้อยแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกบ้าง
ซึ่งคุณหมอก็มีการนำตัวไปประถมพยาบาลแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไปก่อนที่จะปล่อยกลับบ้านไปครับ
แต่ต้องประชาสัมพันธ์แบบนี้ถ้าใครกลับบ้านไปแล้วมีอาการที่ผิดปกติต้องรีบไปพบคุณหมอทันทีครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากสถานีกลางบางซื่อครับ ค่ะ ขอบคุณคุณทัศนัย
คุณทัศนัยเองก็ออกไปแต่เช้าด้วยเช่นเดียวกันกับทีมข่าวนะครับ
ไปติดตามความเคลื่อนไหวของจุด ฉีดวัคซีนจุดใหญ่จุดนี้นะคะ ใช่ครับ
วันนี้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านกดปุ่มคิกออฟการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ประชาชนพร้อมกันทั่วประเทศนะฮะ
แล้วท่านก็ไปเยี่ยมสองจุดใหญ่ด้วยแล้วก็มีข่าวดีเรื่องวัคซีนด้วย

นี่คือท่านนายกรัฐมนตรีครับคุณผู้ชมครับ
คือท่านยอมรับนะว่าขณะนี้ประชาชนที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนเนี่ย
แต่อย่างไรจะทยอยเข้ามาทยอยเข้ามา
จะมาจัดสรรให้เหมาะสมกับจำนวนประชากร

แต่ท่านย้ำว่าทุกคนจะได้ฉีดแน่นอน

นายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบาย

ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้ว
ใช้กับผู้ป่วยโควิดที่แบบมีอาการไม่มากเนี่ย
นะฮะให้เอามาใช้นะครับ

โอ้โหต่อไปนี้สิครับที่ผมจะเล่าต่อ
ท่านนายกรัฐมนตรีขอโทษประชาชนนะ
ที่ทำให้ไม่สบายใจคุณวรพร
และท่านบอกว่าจะทำต่อไปให้ดีที่สุด

ใจก็ขอโทษแล้วกันนะ
ที่สุดเพราะผม พวกเราทุกคนนะตั้งใจว่าทำทำอะไรทำเพื่อคนไทยทุกคน นะคนมันก็แน่นอนแหละต้องมีปัญหาแน่นอนเพราะคนจำนวนมาก แต่เราก็ไปเสีย
ความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ต้องบริหารให้มันดีที่สุดนะ
ที่สามารถทำได้ให้ดีที่สุด นู่นส่วนคนหลังซ้ายมือของท่านนายกนี่คนนี้ ผมโทรศัพท์ไปถามคุณทัศนัยมา พูดเหมือนกันวันนี้นะคะ
ผมถามว่าวันนี้คุณอนุทินท่าทีท่าทางท่านเป็นยังไง

ท่านกล่าวถึงกรณีที่หลายโรงพยาบาล
วันที่แปดมิถุนายนออกไปก่อนนะ
ท่านบอกว่าให้ฟังกระทรวงสาธารณสุข
คุณทัศนัยบอกว่าท่านตอบแบบเข้ม
แล้วยืนยันว่ามีวัคซีนฉีดตามนัด
ใครนัดวันไหนก็มีฉีดวัคซีนวันนั้น

สำหรับผู้ที่ได้ฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ
แบ่งเป็นกลุ่มคนขับรถรับจ้างและรถสาธารณะ
ที่มีความเสี่ยงสูงสัมผัสคนจำนวนมาก
ได้เริ่มทยอยฉีดไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็มีกลุ่มบุคลากรสังกัดกระทรวงสาธารณสุข

ที่ลงทะเบียนผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือสี่ค่าย

ขออภัยฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับ

ไปตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบ
ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
และต่อไปเป็นข่าวดีครับ
เพื่อนำวัคซีนเข้ามาเพิ่มเติมอีก ยี่สิบห้า ล้านโดส
เพื่อให้ได้วัคซีนครบตามจำนวน หนึ่งร้อย ล้านโดสครับคุณผู้ชม
คือวันนี้ท่านทำให้ความมั่นใจหลายช่องทาง
สื่อสารพยายามสื่อสารกับประชาชนทุกด้านนะคะ
แฟนเพจประยุทธ์จันทร์โอชามีเนื้อหาว่า
ว่าการต่อสู้กับโควิด นะฮะนั้นยังไม่จบง่ายๆ
อาวุธสำคัญที่จะเอาชนะไวรัสร้ายได้อย่างเด็ดขาด
คือวัคซีนและวัคซีนจะเป็นกุญแจที่ช่วยเปิดประตูประเทศ
ให้กลับมารับนักท่องเที่ยวฟื้นฟูเศรษฐกิจได้นะครับ
เราจะไม่ยอมแพ้ให้กับไวรัสโควิด สิบเก้า
และจะร่วมกันสู้จนกว่าประเทศไทยจะได้รับชัยชนะ
คุณผู้ชมมาดูสถิติหน่อยวันนี้นะครับ
ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านเปิดเผยบอกว่า
วันแรกของการคิกออฟนะครับมีประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อม

เป็นผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีกว่า เจ็ดหมื่นสามพัน คน
และผู้ที่มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน คนขออภัยฮะ
แล้วก็กลุ่มอสมบุคลากรทางการแพทย์อื่นอีก หนึ่งหมื่นสองพัน คน
ซึ่งถือว่าราบรื่นแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายครับ
ค่ะนี่ก็มีคุณผู้ชมคุยมาทางแฟนเพจของไทยรัฐทีวี
วันนี้ไปฉีดกันมาหลายคนเลยหลายท่านบอกว่า
มีอาการตัวร้อนก็ต้องดูอาการ
พักผ่อนดูอาการบางท่านก็บอกไม่มีนะคะแข็งแรงดีนะคะ
คุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาทางไลน์ ของหน้าจอ
ก็หลายท่านเลยวันนี้ก็ได้ไปฉีดวัคซีนกันนะคะ

เราจะเห็นภาพของการฉีดวัคซีนทั่วประเทศ
แต่เขาก็จะมีฉีดทุกวันอย่างในกรุงเทพมหานคร
นอกนอกโรงพยาบาลจะมีอยู่ยี่สิบห้าจุด
บางซื่อที่เราไปดูเป็นจุดใหญ่นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูจุดที่ไม่เหมือนใครกันบ้างนะคะคุณนัทพงศ์
คือส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเขาก็จะไปเป็นฉีดในห้างบ้างนะคะ
ฉีดในสถานีขนส่งบ้าง
แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ
เป็นการฉีดวัคซีนในปั๊มน้ำมันเป็นครั้งแรกนะคะคุณผู้ชม
อันนี้น่าจะเป็นที่เซ็นทรัลลาดพร้าวใช่ไหมคะ
เซ็นทรัลลาดพร้าวอันนี้เป็นหนึ่งในห้าของจุดฉีดวัคซีนเช่นเดียวกัน

เดี๋ยวดูกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก่อน
เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับเป็นหนึ่งในยี่สิบห้าแห่ง
ของจุดบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นอกโรงพยาบาล
ของกรุงเทพมหานครนะครับ
ร่วมกับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
โรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า

เป็นแห่งแรกของกรุงเทพมหานคร
กับกลุ่มผู้สูงอายุและประชาชนเจ็ดโรค
ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม
รวมทั้งชาวกรุงเทพมหานครนะครับ

ประชาชนต่อแถวฉีดวัคซีนกันเยอะเลย
ทุกคนต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบประวัติ

แล้วก็ต้องนั่งพักดูอาการสามสิบนาทีนะ

วันแรกรองรับผู้ฉีดวัคซีนได้ หนึ่งพัน คนนะครับ
คาดว่าวันพรุ่งนี้จะขยายเพิ่มเป็นวันละ สองพัน คน
ส่วนที่สำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ไปตรวจเยี่ยมจุดบริการท่านไปหลายจุดเลยนะ

ก็มีบริการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนรวดเร็วนะครับ
คนใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด นาทีเท่านั้น
นับตั้งแต่ตรวจสอบสิทธิจนเข้ารับการฉีดวัคซีน
เนื่องจากจุดบริการฉีดวัคซีนมีมากถึง สิบหก จุด
คาดว่าสามารถรองรับผู้ฉีดวัคซีนได้วันละ เจ็ดพัน คนนะนะฮะ
นางอภิพันธ์เจริญอนุสรท่านผู้จัดการใหญ่

ยืนยันความปลอดภัยในทุกจุดบริการเลย
เพราะว่าได้ดำเนินการตามมาตรฐานนะครับ

ผมเห็นหลายที่เขาทำนะที่ที่โคราชก็ทำ

อ๋อเพราะว่าบางคนเวลาจะใกล้ใกล้
ใกล้จะถึงคิวตัวเองความเครียดความดันมันขึ้น
ใช่ เขาก็จัดจัดให้มีการผ่อนคลายใช่ไหมคะ

แล้วก็ให้ผ่อนคลายนะครับระหว่างนั่งรอ

ท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุมพูดแบบนี้เดี๋ยวไม่รู้จัก
อดีตผู้ว่าเลยที่ขี่จักรยาน ไปทำงาน

ตอนนี้ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
ท่านลงพื้นที่ไปตรวจจุดฉีดวัคซีนนะครับ
อาคารยิมเนเซียมสี่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

กับผู้สูงอายุแล้วก็ประชาชนเจ็ดโรค

ว่าภายในหนึ่งเดือนจะฉีดได้แสนคน
เปิดให้บริการทุกวันไปจนถึงสิ้นปีเลยนะ

แล้วก็ไม่มีการเลื่อนนัดไม่ยกเลิกด้วย
กว่าจะครบตามจำนวนที่ลงทะเบียนในแอปพลิเคชันหมอพร้อม
กว่า ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คนครับ
ปทุมธานีก็เยอะนะคะ
ก็ทุกที่ก็ค่อนข้างจะมีการเตรียมพร้อมที่ดี

อย่างที่เกริ่นเอาไว้เดี๋ยวพาไปดูจุดฉีดวัคซีน

อย่างที่บอกเรามักจะเห็นอยู่ในสถานีขนส่งบ้างนะคะ
หรือว่าอยู่ในห้างบ้าง
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยอยู่ที่ปั๊มน้ำมันค่ะ
สถานบริการปั๊มน้ำมันปตท.
หลักกิโลเมตรที่สิบสองฝั่งขาออกถนนพระรามสองเขตบางขุนเทียน
นี่เป็นหนึ่งในยี่สิบห้าจุดฉีดวัคซีน
นอกโรงพยาบาลของกรุงเทพนะคะ
ก็เป็นการฉีดให้กับผู้พักอาศัยในกรุงเทพ
โซนพระรามสองหรือพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
จุดที่ฉีดวัคซีนของที่นี่อยู่ด้านหลังของปั๊มน้ำมัน
นี่ค่ะเขาก็ปรับสนามฟุตบอลสามสนามมาเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ
จุดฉีดวัคซีนแล้วก็จุดสำหรับนั่งสังเกตอาการ
โดยที่นี่นะคะสามารถรองรับประชาชน
พร้อมกันได้สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย คน
จอดรถก็เยอะเพราะว่าเป็นปั๊มน้ำมันอยู่แล้วนะคะ

ก็มีวันนี้ไปพูดคุยกับท่านหนึ่งนะคะ

ซึ่งมารับบริการฉีดวัคซีนบอกว่าโอ๊ยสบายไม่แออัดนะสะดวก
รอคิวเสร็จก็ไปหาซื้อของกินสบายเลย
ใช้เวลาทั้งหมดทั้งรอคิวทั้งฉีดทั้งดูอาการ

ชั่วโมงค่ะ ท่านเลือกได้

เลือกที่ฉีดวัคซีนดีกว่าจะเลือกวัคซีน
ใช่ครับผม ประมาณนี้
ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะจุดฉีดของราชวิทยาลัยจุฬาพร
ที่นี่ก็ให้บริการฉีดวัคซีน
กับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อม
แล้วก็ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านระบบของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์

ก็ปรากฏว่าที่นี่เขาจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
คือกลุ่มอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสิบห้า ปีและกลุ่ม ห้าสิบเก้า ปีขึ้นไป
ซึ่งกลุ่มหลังนี้จะถูกแยกออกไปให้บริการต่างหากนะคะ
ไม่ต้องไปรวมกับประชาชนทั่วไป
คนที่มารับบริการในจุดนี้ก็บอกว่าพอใจในระบบการบริการจัดการ
เพราะว่าทำให้มีความรวดเร็วมากขึ้นค่ะ
ผมอ่านข้อความคุณผู้ชมส่งมาหน่อยนะครับ
บอกว่าแฟนฉีดวัคซีนมากินเก่งกว่าเดิม
หลายคนบอกเป็นอย่างนี้นะ ใช่จริง
บางคนเป็นอย่างนี้จริงบอกว่าพอไปฉีดวัคซีนมาหิวมากเลย
ท่านนี้บอกดีมากเลยไปฉีดที่โรงพยาบาลศรีธัญญาบริการดีมาก

ท่านนี้บอกว่าไปฉีดมาแล้วโรงพยาบาลรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์

ท่านนี้บอกว่าโรงพยาบาลบางพลีสมุทรปราการจัดระเบียบดีมากไม่ช้า
ผมขอชื่นชมทุกโรงพยาบาลที่ได้อ่านมานะครับ

ค่ะก็สะท้อนออกมานะคะจากคุณผู้ชมที่ส่งมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ
ว่าใครเป็นยังไงบ้างก็ยังต้องสังเกตอาการต่อไปนะคะ
ไปดูวันการฉีดวัคซีนในแต่ละพื้นที่กันหน่อย
วันนี้ต้องบอกว่าเราได้เห็นการออกมานอกเคหาสถานของผู้สูงอายุเยอะเลย
คือออกมาในรอบปีครึ่งผู้สูงอายุส่วนใหญ่

แต่ครั้งนี้ท่านออกมาเพื่อที่จะมาฉีดวัคซีน
เพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง
แล้วก็จะได้เป็นภูมิคุ้มกันหมู่ด้วย

วันนี้ทีมข่าวเราไปสังเกตดูนะคะ
แล้วก็ไปเจอบุคคลท่านนี้ค่ะ
ที่โรงพยาบาลธนบุรีนะคะท่านนี้เป็นครู

ในข้อมูลเขาบอกว่าท่านอายุหนึ่งร้อยปี
คุณนัทพงศ์ นี่คุณครูอายุหนึ่งร้อยปีเหรอครับ

ตครูโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยค่ะ
ครูห้าแผ่นดินเขาเรียกท่านว่าเป็นครูห้าแผ่นดิน
เพราะว่าท่านเกิดในช่วงสมัยรัชกาลที่หก

เป็นคนแรกของวันนี้นะคะที่โรงพยาบาลธนบุรี
คุณครูพังงาเล่าบอกว่าไม่ได้รู้สึกกังวล

ด้วยความที่ท่านอยู่มาหลายสมัยเนี่ยท่านก็บอกว่า

เหมือนตอนอฮิวาตกโรคระบาดนะ

ท่านทันนะสมัยที่เกิดอหิวาตกโรค
คือผ่านโรคระบาดมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว
นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ท่านก็เจอนะคะ
แล้วก็เรากำลังสู้ด้วยวัคซีนนะคะ
คือท่านก็บอกว่ามั่นใจในบุคลากรแล้วก็แพทย์ในปัจจุบัน
หลังจากรับวัคซีนแล้วก็จะทำเหมือนเดิม
คือสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาทุกครั้งที่ออกจากบ้านค่ะ
ไม่ต้องไปกังวลกังวลเดี๋ยวไปกังวลโน่นกังวล

แล้วก็รักษาตัวเราด้วยรักษาให้คนอื่นด้วย
โรคนี้มันก็จะได้ไม่แพร่หลาย
นี่คุณครูร้อยปีเหรอเนี่ย
ท่านท่านแข็งแรงมากจริงแข็งแรงจริงนะคะ

ลูกหลานหลายคนก็พามาเข้าคิว
รอฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนแห่งที่๒

ท่านแรกที่มาก็คือนางทองเหรียญชัยคำล่า แปดสิบสอง ค่ะ

บอกตั้งใจมาฉีดไม่กลัวอยากฉีด

ครั้งนี้อยากฝากถึงผู้สูงอายุคนอื่น

ฉีดเสร็จก็นี่เลยค่ะทำท่านี้เลย

คุณยายสุดยอดเลยนะคะนี่
ไปดูอีกที่หนึ่งค่ะฉะเชิงเศร้านะคะ
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ราชนครินทร์
ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนะคะ
ก็มีผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มเสี่ยงโรคประจำตัว
เจ็ดกลุ่มโรคมารับบัตรคิวนะคะ
นางเพ็ญประภาหลายเจริญอดีตข้าราชการบำนาญ
ก็มาพร้อมกับคุณแม่คือนางรีเข้งแซ่อึ้ง

ค่ะนางเพ็ญประภาบอกว่าคุณแม่สุขภาพแข็งแรงดี

คุณแม่อาจจะไม่ค่อยได้ยิน

ปกติคุณเบิร์ตเองก็ต้องคุยเสียงดังเหมือนกัน
เพราะบางทีก็ไม่ค่อยได้ยินนะคะ คุณแม่ก็บอกว่าติดตาม

พอเห็นว่ามีการฉีดวัคซีนก็ให้ลูกพามาฉีด
ก็มั่นใจนะคะว่าฉีดแล้วจะทำให้ปลอดภัยนะคะ